ในกรุงเทพนี่เจอพวกขี่จักรยานยนต์บนทางเท้า

ถ้าที่อื่นหรือว่าต่างจังหวัดจะเจอเยอะก็คือ
ตรงนี้เขาบอกว่าเดินรถทางเดียวห้ามย้อนสอน

ก็ขี้เกียจไปอ้อมไงอ้อมไกล

แล้วรถมันติดไงคุณทำรถเขาติดไปหมดฮะ

ที่ตลาดศรีเมืองทองจังหวัดขอนแก่น

เดี๋ยวท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาด้วยว่าเออเห็นด้วยไหม

เนี่ยตรงนี้มันเป็นลักษณะเหมือนกับ
แท่งเหล็กที่มีหนามแหลมโผล่ขึ้นมา

ถ้ารถมาตามทางปกติ
มันก็ทับราบไป

ลูกระนาดสีเหลืองที่มีหนามยื่นออกมา

ยางล้อรถเหมือนกับไม่มีลมแล้ว

ทางห้ามเข้ามีป้ายชัดเจน

เขี้ยวจะยุบลงไปเองตามปกติ
อันตรายเฉพาะสวนเลน

คนจะได้ขับรถแบบมีระเบียบมากขึ้น
หลังจากมีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ

ไปที่ตลาดแห่งนี้เลยนะฮะ
ตลาดศรีเมืองทองจังหวัดขอนแก่น
ก็ไปเจออุปกรณ์ที่นำมาวางไว้

เครื่องบังคับเดินรถทางเดียว

มีการติดตั้งไว้ที่ทางออก
ของตลาดศรีเมืองทองถนนเหล่านาดี

ทางเจ้าของตลาดได้ติดตั้ง

พร้อมกับมีป้ายแล้วก็สัญญาณไฟเตือน
ไม่ให้มีการขับรถย้อนสอน
นางสาวรำพามาศธีคะธนานนท์
กรรมการผู้จัดการตลาดศรีเมืองทองบอกว่า
ตลาดศรีเมืองทองเป็นตลาดกลางขนส่งสินค้าทางการเกษตรขนาดใหญ่คุณเขียนมาสอน
แต่ละวันเนี่ยมีรถยนต์รถจักรยานยนต์เข้าออกในตลาดจำนวนมาก
ต้องจัดระเบียบการเดินรถให้เข้าสามทางให้ออกสองทาง
ท่านที่อยู่ที่ขอนแก่นคงจะรู้จักชื่อถนนนะฮะ

ทางออกสองทางคือฝั่งถนนมิตรภาพและถนนเหล่านาดี
แต่ฝั่งทางออกที่มีปัญหาคือฝั่งถนนเหล่านาดี
เพราะมักมีคนขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ย้อนสอนมาเข้าทางนี้
อ๋อเขามีป้ายห้ามเข้าแต่ก็ยังจะเข้า
ใช่เขาจัดไว้ให้เป็นทางออก
อาจจะตรงนี้ใกล้ อะไรแบบนี้ตรงนี้เข้าไปแล้วถึงก่อน
เข้าทางนี้ดีกว่าก็เลยทำให้มีปัญหาการจราจรภายในตลาด
โดยเฉพาะถนนเหล่านาดีซึ่งเป็นถนนเส้นทางหลัก
ในการสัญจรเข้าออกเขตตัวเมืองขอนแก่น
ในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยปกติเขารถติดมากอยู่แล้ว
พอเจอพวกย้อนสอนแบบนี้ติดหนักไปอีก
ก่อนหน้านี้ทางตลาดนำแท่งแบรีเออร์มาปิดกั้นเอาไว้
ไม่ได้ฮะก็มีคนฝ่าฝืนนะฮะ
ผู้บริหารแล้วก็แม่ค้าในตลาดมีมติร่วมกัน
ในการเอาเครื่องนี้มาติดตั้งเครื่องบังคับการเดินรถทางเดียว
ที่มีหนามแทงล้อนะฮะเป็นลักษณะเหมือนที่ท่านเห็น
ก็มีโป้งมีป้ายสัญญาณไฟอะไรแจ้งเตือนเอาไว้แบบเรียบร้อย
แม่ค้าในตลาดบอกว่าก่อนหน้านี้มีปัญหารถขับย้อนสอนเป็นประจำ
เกิดปัญหาการจราจรกันด้วยเฉียวชนด้วย
ฝืนเข้าไปชนกับรถที่เขาออก
หลังจากที่มีการติดตั้งนี้นะครับ โอ้โหสัญจรกันสะดวกเลย
ที่เราทำที่บังคับเดินรถทางเดียวนะคะ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยเราพยายามที่จะ
ห้ามเลี้ยวซ้ายมา เป็นปีแล้วค่ะแล้วก็ ยังมีการย้อนสอนลักไก่เข้ามาอยู่ดี
ก็ใช้ที่บังคับเดินรถทางเดียวอะค่ะ มา เป็นตัวกั้นค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าก็เห็นด้วยนะคะ
เพราะเราพยายามทำมาหลายปีแล้วแล้วก็ยังไม่เป็นผล
ก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเรื่องอุบัติเหตุ
ว่ารถวิ่งสวนขึ้นมาเนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
ค่ะ

รถติดน้อยลง ค่ะ คิดว่าเป็นการแก้ที่ที่ดีไหมครับ ก็ดีอยู่นะคะ
มีบ้างนิดหน่อยค่ะสำหรับคนที่ มองไม่เห็นป้าย
หรือว่าบางทีด้วยความเคยชินก็จะเลี้ยวเข้ามาโดยที่ไม่ทันสังเกตเลย
อืมแต่ทีนี้มันมีคำถามตามมาไง

เพราะว่ากฎหมายจราจรเขาก็มีของเขาอยู่เนี่ยนะครับ
เราไปสอบถามท่านพันธุ์ตำรวจโทนนภูริสเดชธนดุลนะฮะ
เป็นรองภูมิกับการจราจรสพเมืองขอนแก่นเจ้าของท้องที่นะครับ
ท่านก็ชี้แจงว่ากรณีที่ตลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยตลาดศรีเมืองทอง
พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ตลาดได้ร่วมกันแก้ปัญหาจราจร
ด้วยวิธีการนี้สามารถทำได้นะครับ
และตำรวจก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการจราจรในจุดดังกล่าว
เนื่องจากเป็นสถานที่ส่วนบุคคล
ซึ่งต้องขึ้นอยู่กับทางผู้บริหารของตลาด
ในการจัดระเบียบการจราจรในตลาด
ว่าจะจัดการแบบไหนปิดตรงไหนกั้นตรงไหน
เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลที่สามารถทำได้ไม่ได้ผิดกฎหมาย

นี่คือย้อนสอนนะ นี่นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ย นี่นี่นี่ อ๋อช่อง อะแต่ก็โดนอยู่ดี ช่องไฟช่องว่างอะกะว่า
รถจักรยานยนต์เรานิดเดียวน่าจะข้ามไปได้
ล้อหน้าไปได้ล้อหลังตึ้ง
ใช่เนี่ยเห็นไหม

คือรถใหญ่เนี่ยเขามันหลบไม่ได้อยู่แล้วไง

แต่ว่าบางทีคนที่ขี่จักรยานยนต์คิดว่า

คือล้อเล็กแล้วมันมีช่องตรงกลางพอดีคิดว่าผ่านนะ

โถเขาก็อุตส่าห์พยายามแก้ปัญหาคุณก็ยังจะย้อนสอน

ไม่คุ้ม เลยจริง ใช่ ขับอ้อมอีกนิดนึงเนาะ ดีกว่านะคะต้องไปนั่งเปลี่ยนยางอีกนะ เออ ครับ